วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูการก่อสร้างเรื่องของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวตอนเหนือหมอชิตสะพานใหม่คูคตนะครับ
จุดที่ต้องสร้างต่อหม้อข้ามโทเวย์นะครับ
แต่ว่าจุดนี้เขาแบ่งการก่อสร้างเป็นสี่โซน
แต่ว่าจุดที่ยากที่สุดนั้นคือกลางแยกลาดพร้าวที่ต้องข้ามโทเว
จุดนี้ความสูงของต่อหม้อจะสูงเท่ากับตึกประมาณแปดชั้น
สร้างเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรวันนี้ให้ชมกันผ่านกราฟิกจำลองของเราติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
พื้นที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือหมอชิดสะพานใหม่คูคตจะพาดผ่าน
แต่การก่อสร้างจุดนี้อาจจะพิเศษมากกว่าจุดอื่นๆ ตรงที่ต้องสร้างต่อหม้อข้ามทางยกระดับดอนเมืองโทเว ที่มีความสูงประมาณ สิบหก เมตร มีความยาวรวมประมาณ สี่ร้อยเอ็ด เมตร
โครงสร้างของทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือข้ามดอนเมืองโทเว แบ่งจำนวนช่วงเสาได้ หก ช่วงเสา หรือรวมแล้วจะต้องสร้างต่อหม้อทั้งหมด สิบเก้า ต้น ความสูงเฉลี่ยประมาณ สิบห้า เมตร
โซนแรกที่เริ่มก่อสร้างไปแล้วคือบริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวจนถึงสวนสมเด็จย่า
และจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุด เนื่องจากว่าต้องวางเสาตอม่อที่มีความสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร หรือความสูงเทียบเท่าตึก เจ็ดถึงแปด ชั้น ซึ่งมีความสูงมากที่สุดค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ หมอชิด สะพานใหม่ คูคต เป็นทางวิ่งยกระดับตลอดเส้นทาง
ระยะทางรวม สิบเก้า กิโลเมตร มีทั้งหมด สิบหก สถานี
สถานีแรกคือสถานีห้าแยกลาดพร้าว และสิ้นสุดที่สถานีคูคตบริเวณคลองสอง
การก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเปิดใช้บริการได้ในปี สองพัน
โดยรถไฟฟ้าที่จะใช้จะเป็นแบบ สี่ถึงหก ตู้ต่อหนึ่งขบวน สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า ห้าหมื่น คนต่อชั่วโมงต่อเที่ยว